ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
บอกแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีความพิเศษ
ไปดูกันเลยความพิเศษเขาคืออะไรนะครับ
ก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามแถม
แถมตัวใหญ่มาก ถ้วยหรือ ว่า ชาม เลือก ได้หนึ่ง อย่างให้ ไปใช้ เลยโอ้โห แถม หรือ ว่า ชาม เลือก ได้หนึ่ง อย่าง ให้ ไปใช้ เลย
ดีจังเลยร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ตั้งอยู่ปากทาง๓
แยกบ้านแม่ปูคาถนนเชียงใหม่สรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
กลยุทธ์แหวกแนวคือขายก๋วยเตี๋ยวแถมชามให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปด้วย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่รอช้าตามไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ตามไปพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็น

พูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับก็คือคุณชนทิชาก้อนใจ
เจ้าของร้านเปิดเผยว่าเดิมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวล่ะค่ะ
และหลังจากไปทำงานรับจ้างอยู่หลายจังหวัด
เมื่อกลับมาอยู่บ้านที่อำเภอสรรกำแพง
ก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่จังหวัดลำปาง
ที่ลำปางเขามีถ้วยมีชามมีจานวางขายจำนวนมาก

เหมาซื้อมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่เจียงใหม่ซะเลย

ให้ลูกค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย

และที่สำคัญคุณอาจจะถามว่าเอ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วราคาแพงกว่าปกติหรือเปล่า
เพราะชามเชิมก็ต้องเอากลับบ้านบวกไปด้วยหรือเปล่าบวกไปด้วยหรือเปล่า

ชามละ สี่สิบ บาท นี่ราคาปกตินะ
ถ้า สามสิบห้า บาทคุณก็ได้ชามถ้วยเล็กไป

ปริมาณก๋วยเตี๋ยวก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ส่วนเมนูจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใส

แล้วก็แถมเครื่องดื่มแล้วก็ผักสดฟรีอีกต่างหาก
นี่ลูกชิ้นก้อนเบอร์เริ่มเลยชิ้นเบอร์เริ่มเลยนะครับ
ส่วนลูกค้าที่ไปบ่อยจะขอเปลี่ยนจากชามเป็นจาน
ทางร้านก็ยินดีที่จะเปลี่ยนให้
เพราะว่าได้ชามไปเยอะแล้วไง

คืออยากให้ลูกค้าได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยราคาถูก
กินให้อิ่มและอยากให้ลูกค้ามีส่วนร่วม
แถมถ้วยชามนำกลับไปใช้ในครัว
เพื่อจะได้นึกถึงกันนะครับเห็นชามนี้

ซึ่งทุกวันจะมีลูกค้ามาอุดหนุนตลอดนะครับ
บางคนนำไอเดียนี้ไปแชร์ผ่านสังคมออนไลน์
ทำให้คนรู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มากขึ้นนะครับ
อยู่ที่แถวสรรกำแพง

ถนนเชียงใหม่สันกำแพงนะครับ

ใช่นะฮะได้ถ้วยได้ชามกลับบ้านด้วยอีกหน่อย
คนที่ไปกินบอกแถมหม้อได้ไหม
ที่บ้านมีชามจะมีจานครบแล้ว
กินสิบถ้วยแต่ถ้วยไม่เอาแล้วขอหม้อนะ
โอ้โหนะฮะก็ต้องคิดกลยุทธ์ขึ้นมาใหม่นะครับ